แต่วันแรกผ่านมาจนถึงวันนี้ล่วงเลยมาสิบสองวันนะครับ
ยังคงมีจิตอาสาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
เดินทางมานำอาหารนำเครื่องดื่มครับ

ที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่
หลวงราชการที่เก้าอย่างไม่ขาดสายครับ
ติดตามเรื่องนี้จากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เสด็จสวรรคตไปแล้วสิบสองวัน
หนังสือพิมพ์สื่อมวลชนเขาก็พยายามย้อนไปดู
เหตุการณ์อะไรต่างกันเยอะนะครับ

ย้อนกลับไปดูที่ตึกเฉลิมอาคารเฉลิมพระเกียรติ
โรงพยาบาลศิริราช เขาได้ไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นรอปภครับ เป็นรอปภที่มีหน้าที่ขับลิฟต์
ก็คือกดลิฟต์ขึ้นกดลิฟต์ลง ถวายในหลวง
ตอนที่เสด็จขึ้นลงอาคารเฉลิมพระเกียรติ
เนี่ยผู้ชายที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับชื่อว่า คุณอุทัยครับ
คุณอุทัยบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้น และก็จำไม่ลืม
ก็คือว่าตอนที่พระองค์ท่านจะเสด็จกลับ
ทุกครั้งเมื่อลิฟต์ลงมาถึงชั้นล่าง พระองค์จะตรัสเสมอว่า
ขอบใจนะ ตนตื่นเต้นดีใจจึงตอบกลับไป
ด้วยเสียงสั่นทุกครั้งว่าด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ตนทราบซึ้งและไม่รู้จะตอบแทนพระองค์ท่านได้อย่างไร
เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ขี่รถจักรยานมาทำงาน
แล้วก็ถูกรถยนต์ชนจนบาดเจ็บสาหัส แขนขาขาดสะโพกหัก
ต้องรักษาตัวอยู่เก้าเดือน พอความทราบไปถึงพระองค์ท่าน
ก็ได้รับตนเข้าเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ถือว่าเป็นวาสนาของตนที่มีโอกาสรับใช้ใกล้ชิดพระองค์
แม้จะเป็นเพียงพนักงานรักษาความปลอดภัย
แต่พระองค์ท่านก็ทรงใส่ใจและช่วยเหลือเมื่อยามยากลำบาก
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุด
ที่ชีวิตนี้จะไม่มีวันลืมได้เลย
ประมาณห้าทุ่ม ผมได้ขับลิฟต์ถวายแด่พระองค์ท่าน
ขณะอยู่ในลิฟต์ พระองค์ท่านทรงเอื้อมพระหัตถ์มาจับไหล่ผม
แล้วตรัสว่า ได้นอนหรือยัง
ผมตอบพระองค์ท่านไปว่ายังพระพุทธเจ้าค่ะ
ถือเป็นเรื่องที่ไม่เคยคาดคิดไม่เคยคาดฝันมาก่อนว่า
จะได้ใกล้ชิดพระองค์ท่าน

ว่า ได้ขับลิฟต์ถวายพระองค์ท่านคือตอนเข็นพระบรมศพ

ตนใส่ชุดเครื่องแบบรอปภเต็มยศพร้อมถุงมือ
ตั้งใจจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่
จนเมื่อรถเข็นนำพระบรมศพของพระองค์ท่านเสด็จออกจากลิฟต์ไปแล้ว
ตนก้มลงกราบและกลับเข้าไปในลิฟต์
ร้องไห้ออกมาไม่อายใคร
จากที่เมื่อก่อนถวายทำงานทุกวัน
จนวันนี้ท่านไม่อยู่แล้วรู้สึกวาเว
ถือเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ถวายงานรับใช้พระองค์ท่าน
หลังจากนี้ก็ตั้งใจจะเก็บถุงมือ ที่ถวายมาใส่กรอบ
ไว้ให้ลูกหลานดูต่อไป
นี่เป็นความในใจของรอปภคนหนึ่ง
ทีนี้ก็มาดูเรื่องของจิตอาสาที่คุณกอล์ฟบอกไปสักครู่ก็คือว่า
ยังมี คนที่มีจิตอาสามาตั้งเต็นท์
เพื่อเอาข้าวของมาแจกกันเยอะ
เมื่อวานนี้ผมก็ได้มีโอกาส ไปร่วมแจกข้าวแจกของ
เพราะว่าชมรมภูมิพลังแห่งแผ่นดินเนี่ย
เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไปตั้งเต็นท์อยู่ที่นั่น คนเยอะเลยครับ
มารับแจกข้าวแจกของตลอดเวลา เพราะว่า ประชาชนเนี่ยไปไปกันเยอะมาก
ผมมีภาพที่ประทับใจมากก็คือว่า
ขณะที่อยู่ในเต็นท์เนี่ย มี ผู้หญิงครับ เป็นอายุก็มากพอสมควรแล้วล่ะคุณน้าจะเรียกว่าคุณน้าคุณพี่ก็ได้
สองสามคน เดินหิ้ว เป็นลัง เป็นลังคล้ายๆกับลังใส่เหล้าแม่โขงอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็ผูกด้วยเชือกฟางแล้วก็หิ้วกันมาดูจะหนักนะครับ
แล้วก็มามาที่เต็นท์ แล้วก็บอกว่า เอามาฝาก
พวกเราก็บอกว่าไม่ไม่รับฝากของครับเพราะว่าเดี๋ยวหายแล้วไม่ไม่รู้จะรับผิดชอบยังไง
คุณน้าบอกว่าไม่ใช่
ให้รับฝากของแต่เอามาฝาก แล้วก็แกะ กล่องออกมา นี่แหละครับ
กลายเป็นกล้วย เกือบสิบหวีคงจะเครือหนึ่งล่ะครับ
คุณน้าเล่าให้ฟังว่ามากันจากชุมพร ก่อนจะมาก็คิดว่าจะเอาอะไรมาฝากคนที่มาร่วมงานดี
คนที่มาถวายศักระพระศพดี
ก็ก็นึกได้ว่าหลังบ้านเนี่ย
มีกล้วย และกล้วยก็อยู่เรียกว่ากำลังจะสุกพอดี
ก็ไปตัดกล้วยกล้วยมาเครือหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นรถ
ทุลักทุเลนะครับ แต่ว่ายังอุตส่าห์มีน้ำใจ
เพราะบอกว่าไม่อยากมามือเปล่า อยากเอาของมาฝากคนกรุงเทพ
คนที่มาร่วมงาน ก็นี่แหละครับ
พวกเราก็เห็นว่าเอ๊ะใกล้ๆเต็นท์เราก็มีมีเต็นท์ของพยาบาล
ก็เชิญคุณน้าไปมอบกล้วยให้กับพยาบาล
ก็น้ำหูน้ำตาซึมด้วยกันทั้งคนให้คนรับนะครับ
เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่เอามาง่ายเลยนะครับ
มาจากชุมพรถือกันทุลักทุเล
ด้วยอย่างเดียวก็คือว่าอยากมาช่วย
อยากเอาของติดไม้ติดมือมาฝาก
และคนที่มีลักษณะอย่างนี้เยอะนะครับ
ที่เอาโน่นเอานี่ทำขนมมาแล้วก็มาใส่ถาดมายืนแจกจ่าย

มีผลไม้นิดหน่อยมาเก็บมาจากสวน
เอามายืนวางแจกคนหมดแล้วก็กลับ
น้ำใจของคนเหล่านี้ครับ น่าประทับใจ
เพราะว่าเขาไม่ใช่คนร่ำคนรวยเขาไม่ใช่เป็นพวกเศรษฐี
แต่เขาก็เขาก็มีความต้องการจะอยากมาช่วย
มาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ท้องสนามหลวง
ผมคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่โลกจะต้องจารึก
แล้วก็จะตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมคนไทยรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รักพระมหากษัตริย์ของเขาขนาดนี้
คือภาพที่ มีคนมาร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ฉบับพาดหัวว่าเป็นแสนนะครับ
เขาบอกว่าจะไปลง กินเนสบุ๊ก จะเป็นกี่แสนไม่รู้แต่ว่าสองแสนกว่าแน่ๆ

ข้ามวันข้ามคืนอย่างที่ว่าเพราะว่ากลัวจะ กลัวพื้นที่จะเต็ม
ทุกคนก็ไปเปล่งเสียงเพลงสันเสริญพระบารมี
แล้วหลายคนมากันด้วยความลำบาก
หลายคนบอกนักข่าวว่า ยังไงก็จะมา
มาร่วมร้องเพลงสันเสริญพระบารมี

เขาถ่ายกันหลายเทคนะครับร้องกันหลายรอบ
แต่ว่าร้องรอบไหนก็ก็มีน้ำตาอาบแก้มทุกรอบ
ฉะนั้นผมขอจะลึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้

ที่นี่เคยเป็นทุ่งพระสุเมน
มีประวัติชัดเจนให้เล่าขาน
ว่าเป็นที่สำคัญในบรรพการ
เป็นที่เกิดตำนานของแผ่นดิน
และนี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์
ให้สืบทอดสู่ชนชาติไม่รู้สิ้น
คนนับแสน ร่วมสรรเสริญ สยามิน
แล้วน้ำตา ก็ไหลริน ไปตามเพลง
ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา

บารมี มีคนเอาไปร้อง ใส่คลิป
มีคนเอาไปบันเลงด้วยดนตรีต่างใส่คลิป
ในโลกออนไลน์ตอนนี้มีคลิปหนึ่งเป็นเสียงขลุยครับ
คนที่เป่าขลุยดีที่สุดตอนนี้

ผมคิดว่าคืออาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี
อาจารย์ธนิต เป่าขลุ่ยแล้วก็มีคนอัดไว้มา มาแพร่ในโลกออนไลน์
ลองฟังดูสิครับว่าเสียงขลุยก็สะอื้นให้ได้
ผมจะปิดท้ายวันนี้ด้วย คลิปของอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ